สู้กับโควิด สิบเก้า หนักมาก ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ทั้งผู้ป่วยเองทั้งญาติผู้ป่วยเอง
แต่ว่ามันก็ยังมีคนอีกจำนวนมากที่ต้องทำงานในโรงพยาบาลรักษาคนป่วยโรคอื่นๆนะ
คนที่เฝ้าไข้ก็เครียดคนที่เป็นไข้ก็เครียด
คนที่เป็นพยาบาลก็เครียดทำยังไงดีก็ต้องแก้เครียดกันหน่อย
มีคลิปนี้มาฝากต้องบอกว่าเสียงพอดุดเสียงสวรรค์เลย
ไปฟังเลยกับเพลงที่ชื่อว่านักรบเสื้อกราวครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปแล้วผ่าตัดตามาค่ะ พรุ่งนี้ก็จะได้กลับบ้านละ มานั่งฟังเพลงกัน
ได้ยินเสียงหนูก็เลยออกมาฟัง

แต่ฟังแล้วแอบแบบใจสั่นเหมือนกันนะ

เพลงที่มีความหมายเรื่องของการต่อสู้กับโควิดสิบเก้านี่แหละ

ก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเพชรัตน์นะฮะ

ก็ถ่ายคลิปนี้เป็นคลิปของญาติคนไข้
เขาบอกว่ารู้สึกสุขใจ
มีความสุขในการทำงานมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ม่วนหลายคนไข้มีความสุข
นางพยาบาลอย่างเราก็แฮปปี้จ้า
เขาก็เอาคลิปนี้โพสต์ไป

ภายในวอร์ดของผู้ป่วยที่มีญาติคนไข้
กำลังยืนร้องเพลงอยู่นี่แหละครับ
แล้วก็ญาติคนไข้รายอื่นก็นั่งฟังนอนฟัง

ตอนแรกเอ๊ะมีใครเปิดเพลงวิทยุหรือเปล่า
สุดท้ายออกมาดูโอ้โหนี่มันคือญาติคนไข้ร้องสดเลยนะครับ

แล้วก็พาไปพบกันกับเจ้าของเสียงคนนี้แหละ

เขาชื่อว่าคุณปรานีคุณสารอายุสี่สิบสองปี

คุณแม่เตรียมที่จะผ่าตัดเลนที่ตาครับ
ที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์คนนี้แหละนะฮะ
วันนั้นแม่ยังไม่สามารถผ่าตัดได้

คุณปรานีเขาบอกว่าเครียดจังเลย

ช่วงโควิดเองก็มีการเข้าออกโรงพยาบาลเข้มงวดเหลือเกิน

ก็ถามคนในห้องว่าอยากฟังเพลงไหม

ก่อนหน้าคลิปนี้ร้องไปแล้ว สามสี่ เพลงครับ
จนถึงเพลงสุดท้ายนักรบเสื้อกาวเนี่ย

แล้วก็อัดคลิปมีคนถ่ายคลิปแล้วก็ไปลงแบบนี้แหละนะ

อยู่ในห้องคนป่วยที่มีความสุขแบบนี้เลยประทับใจมากก็เลยขออนุญาต
ปรานีและคนไข้ในวอร์ดขอถ่ายคลิปหน่อยอยากให้ทุกคนในสังคมในประเทศของเราได้เห็นคลิปได้ฟัง
แล้วแล้วกลับไปพักฟื้นที่บ้านเป็นที่เรียบร้อย
แต่ว่าคลิปนี้ก็ยังมีคนแชร์แล้วก็ชื่นชมอยู่นะครับ